เหมือนกับข่าวต่อไปนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวจากคำบอกเล่าที่เล่ากันมาของชาวบ้าน

จะพาไปที่ตำบลคลองกระจังจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่คุณผู้ชมดึกดื่นแบบนี้เลยอะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าชาวบ้านนะคะคนนี้นะคะเขากำลังทำงานบ้านอยู่ที่บ้านของตัวเอง
แล้วก็อยู่กับหลานชายคนที่เขาอุ้มอยู่หลานชายวัยสองขวบเท่านั้น
ขณะที่เขากำลังวุ่นวายอยู่กับการทำงานบ้านเนี่ยนะ
ก็ปล่อยหลานชายเล่นอยู่บริเวณบ้านนั่นแหละ
โดยที่เขาไม่ได้แบบว่าสนใจอะไรมากมาย
ประมาณสิบห้านาทีผ่านไปเขาบอกว่าแป๊บเดียวเท่านั้น
หันมาอีกทีนึงเอ๊ะ หลานชายเขาหายตัวไปค่ะ
หายตัวไปแบบปริศนาหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีร่องรอยเลย
ก็เลยรีบแจ้นเลยไปขอความช่วยเหลือให้ชาวบ้านช่วยออกตามหาหน่อย
หลานฉันหายอยู่ในบ้านดีหายไปไหนก็ไม่รู้
ในระหว่างการค้นหานะคะเกิดเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามันทำให้ขนลุก
แล้วสุดท้ายก็เจอหลานชายด้วย
เหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกคืออะไรตั้งใจฟังนะคุณ
นางลำยองถุงจอหอนะคะยายของเด็กชายก็คือน้องธันวาศรีลา
น้องสองขวบคนนี้น้องธันวาเนี่ยหายตัวไปใช่ไหม
คุณยายก็เล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากที่หลานหายตัวไป
ตอนแรกเนี่ยยายก็คิดว่าเฮ้ยหลานอาจจะไปเล่นซุกซนอยู่แถวบ้านใกล้เรือนเคียง
หรือบ้านเพื่อนหรืออะไรยังไงก็เลยออกไปตามหา
แต่พอออกไปตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคุณ
ก็เลยใจร้อนแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่สุขแล้ว
รีบไปแจ้งขอความช่วยเหลือชาวบ้านและก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ช่วยกันตามหาระดมกำลังกันหาจนเนี่ยมืดค่ำพบค่ำแบบนี้
เวลาก็ประมาณหนึ่งทุ่มเศษก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
มีพลเมืองดีไปพบน้องธันวาแล้วค่ะ
พบน้องธันวาอยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนาเลยแล้วห่างออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ
ห่างออกไปประมาณเจ็ดกิโลเมตรไม่ใกล้เลยนะ
เด็กสองขวบ เดินไปเจ็ดกิโลเมตรคนเดียวไม่ได้นะคะ
ไปอีกหมู่บ้านประมาณเจ็ดกิโล
แล้วใช้เวลาแค่ช่วงนั้นสิบห้านาทีใช่ไหม
ใช่สิบห้านาทีคือหายแวบไปแล้วแต่ว่าเขาหากันอยู่เนี่ย
จนประมาณดึกดื่นนะคะประมาณทุ่มกว่า
ไปเจอน้องเขาเจ็ดกิโล
คุณต้องใช้เวลาเดินนานเหมือนกันนะ
คืออันนี้คุณผู้ชมภาพนี้มันเป็นภาพจุดที่
พลเมืองดีไปพบน้องแล้วไปเจอน้องเขานะคะ
พอไปถึงแล้วก็พบว่าเป็นน้องธันวาจริงด้วย
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงหลังจากที่สอบถามน้อง
ก็คือไปพูดคุยกับน้องธันวาแหละแต่ก็ต้องเข้าใจเนาะ
น้องสองขวบนะคุณนะถามน้องว่า

เขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว เอา อุ้ย
ยายก็เลยถามน้องต่ออีกเขาเนี่ยใครเขาเนี่ยใคร
ใครพามาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง

พูดแต่คำในลักษณะเดิมว่าเขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว
ไปฟังเสียงยายเล่าให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
เขาพาไปไปไกล ไปไกลหนูเหนื่อยไหมลูกไม่เหนื่อย หนูไม่เหนื่อย อืม
นี่บอกว่าหนูไม่เหนื่อยเขาพาไป
เรื่องราวมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะคุณผู้ชม
มีชาวบ้านคนหนึ่งมาบอกมาบอกกับคุณยายน้องธันวา
เมื่อกี้บอกว่าตัวเขาปลูกแตงโมอยู่ตรงข้ามกับจุดที่พบน้อง
แล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกด้วย ไปฟังอีกครั้งชัดๆจ้ะ ยังไง
ใช่ค่ะเห็นไกลว่าเป็นเด็กสองคนไปด้วยกันค่ะ
แล้วเขาได้ยินฝั่งทางนี้โวยวายกันคือตะโกนเรียกอะค่ะ
เขาก็เลยโทรมาบอกว่าเห็นเด็กสองคนเดินกลับไปแล้ว
ครับผม ค่ะแต่ความจริงเด็กหายคนเดียว เออ คือเห็นเด็กสองคนจุงไม้จุงมือกันเดินไป
ใช่แต่น้องธันวาบอกเขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว
นั่นน่ะสิหายไปไหนฟังแล้วขนลุกไหมคุณ
คือเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมเราไม่รู้นะว่าความจริงคืออะไร

จะมีคนมาลักพาตัวเด็กหรือเปล่าอันนี้น่าตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าหรือว่ามันจะเป็นเรื่องสิ่งเล่นลับจริงตามความเชื่อของชาวบ้านที่เขาเล่ากันมา

แต่อยากให้ตระหนักตรงนี้นิดนึงว่าเราอยู่บ้านกับหลานกับลูกเลยเนาะ
เสี้ยววินาทีมันก็คลาดสายตาไม่ได้นะคะ
อันนี้โชคดีนะที่พบน้องแล้วน้องยังมีชีวิตนะคะ
กรณีที่น้องหายตัวไปแล้วน้องเสียชีวิตนี่ก็มีเหมือนกัน
เพราะว่าเด็กเขาไม่รู้หรอกว่าใครจะพาไปไหนทำอะไร
เพราะฉะนั้นดูแลสอดส่องบุตรหลานของท่านให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
นี่ถือว่าโชคดีอย่างน้อยก็หาน้องเจอแล้วนะคะคุณผู้ชม